หลังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มีการตั้งคำถามถึงความเหมาะสมเกี่ยวกับงบประมาณในการก่อสร้างบ้านพักรับรองผู้บัญชาการทหารเรือหลังใหม่ที่ใช้งบประมาณกว่าหนึ่งร้อยสิบสองล้านบาท
วันนี้ทางกองทัพเรือได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องงบประมาณที่ต้องใช้แล้วก็ที่มาที่ไปของเรื่องนี้แล้วนะครับ

อาคารบ้านพักรับรองผู้บัญชาการทหารเรือภายในพื้นที่ของหอประชุมกองทัพเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรีขนาดมหึมาหลังนี้
คือบ้านพักรับรองของผู้บัญชาการทหารเรือหลังเดิมที่ถูกนำมาปรับปรุงทั้งภายในและภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบ
เนื่องจากอาคารหลังเดิมซึ่งมีอายุกว่า สามสิบ ปีมีสภาพทรุดโทรมและเคยประสบอุทกภัยใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทำให้มีสภาพที่ไม่แข็งแรง
ซึ่งการปรับปรุงครั้งนี้อยู่ภายใต้ชื่อโครงการอาคารบ้านรับรองผู้บัญชาการทหารเรือ จึงกลายเป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์และตั้งคำถามอย่างหนัก
เนื่องจากมูลค่าการก่อสร้างครั้งนี้สูงถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาท
กรมช่างโยธาทหารเรือเนี่ยได้ตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่าอาคารหลังนี้เนี่ย มีสภาพชำรุดทรุดโทรมมาก ไม่คุ้มค่าในการซ่อมทำ นะครับ
ดังนั้นนะครับเมื่อเดือนมีนาคมเนี่ย กรมช่างโยธาทหารเรือจึง ขึ้นขออนุมัติหลักการ
ในการที่จะลื้อ แล้วก็ต้องสร้างเป็นบ้านรับรองผู้บัญชาการทหารเรือขึ้นใหม่
โดยในการขึ้นขออนุมัติหลักการครั้งนี้เนี่ยนะครับ ก็มีการเพิ่มวัตถุประสงค์ของการใช้งานในการขึ้นขออนุมัติหลักการ
รวมทั้งผู้ติดตามนะครับมีการเพิ่มวัตถุประสงค์ในการใช้งานให้เป็นอาคารรับรอง
พลเรือตรีอภินันเพ็งศรีทองเจ้ากรมช่างโยธาทหารเรือ
ในฐานะผู้รับผิดชอบโครงการก่อสร้างหลังนี้
ออกมาชี้แจงว่าวัตถุประสงค์ของการปรับปรุงในครั้งนี้
ไม่ใช่เป็นเพียงบ้านพักของผู้บัญชาการทหารเรือเท่านั้น
แต่ยังใช้ในภารกิจสำคัญในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้
ของกระทรวงกลาโหมในการประชุมอาเซียนซัมมิต

พร้อมยืนยันผู้บัญชาการทหารเรือ
ก็ไม่เคยใช้บ้านพักหลังนี้พักอาศัย
เพราะมีบ้านพักส่วนตัวย่านบางบ่ออยู่แล้ว
ที่เห็นเป็นข่าวอยู่ณวันนี้เนี่ยนะครับ

อันนี้คือเหตุผลในความจำเป็น

ผมขออนุญาตนำเรียนเลยว่าไม่ใช่ความลับนะครับ
ของภายในอาคารทั้งหมดนะครับ

ท่านได้กรุณานะครับให้นโยบายไปเลยว่า
อาคารหลังนี้ไม่ใช่อาคารบ้านรับรอง
ผู้บัญชาการทหารเรือแต่เพียงอย่างเดียว
เพราะว่าท่านนะครับที่ผ่านมา
ตั้งแต่ท่านรับตำแหน่งมาท่านไม่เคยพักที่บ้านหลังนี้
ท่านมีบ้านของท่านอยู่ที่บางบ่อ
ด้วยมูลค่าการก่อสร้างสูงถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาท
ทำให้กองทัพเรือต้องชี้แจงแยกออกเป็นส่วนๆ
และยืนยันว่างบประมาณทั้งหมด
เป็นไปตามขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างของกองทัพเรือประจำปี สองพันห้า
ก่อสร้างให้สมเกียรติในฐานะที่กองทัพเรือ

โดยจะก่อสร้างให้เป็นเหมือนโรงแรมขนาดย่อม
พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
พร้อมย้ำว่าเป็นการใช้พื้นที่ให้เต็มศักยภาพ
เจ้ากรมช่างโยธาทหารเรือครับก็แถลงยืนยันความชัดเจน
ว่าบ้านพักรับรองของผู้บัญชาการทหารเรือหลังนี้
เห็นควรที่จะต้องปรับปรุงมาตั้งแต่เหตุอุทธกภัยปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งมีความซุดโทรมมาแล้วกว่า สามสิบ ปี
ซึ่งในตอนนี้ได้เริ่มที่จะปรับปรุงซ่อมแซม
ประกอบกับกองทัพเรือยังไม่มีสถานที่รับรองแขกคนสำคัญ
และในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้
จะมีการประชุมอาเซียนสมิต
ซึ่งจะต้องมีการรับรองแขกคนสำคัญ
ซึ่งอาคารหลังนี้ครับก็จะใช้เป็นที่รับรองแขก
ใช้แทนเป็นโรงแรมขนาดย่อมริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เจ้ากรมช่างโยธาทหารเรือยังชี้แจงด้วยว่าค่าปรับปรุงประกอบไปด้วย
ค่างานปรับปรุงและการก่อสร้าง หกสิบห้า ล้านบาท
ค่าสถาปัตยกรรมสำหรับตกแต่งภายใน สามสิบสองจุดห้า ล้านบาท
มีโคมไฟแชงเดอเลียตกแต่งอย่างสวยงามในเนื้อที่ สามพัน ตารางเมตร
และค่างานภูมิสถาปัตย์ภายนอกทั้งหมด สิบห้า ล้านบาท
ทั้งการปรับถนนกำแพงดินป้องกันน้ำท่วม
งานประปา ศาลาภายนอก อาคารป้อมรักษาการ
และสาราริมน้ำเพื่อรองรับการจัดเลี้ยงภายนอก
และบริษัทที่ได้รับความไว้วางใจให้เข้ามารับงานในส่วนนี้
ยังเป็นบริษัทที่เคยได้รับการชื่นชมในเรื่องความสวยงามของสถาปัตยกรรม
และในอนาคตข้างหน้าอาคารรับรองหลังนี้
จะสามารถต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองของรัฐบาลหรือเหล่าทัพอื่นได้อีกด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน